เรามาดูมรสุมที่เกิดขึ้นกับคนคนนี้กันหน่อย
ร้อยเอกธรรมนัฐใช่ครับมรสุมหลายลูกเหลือเกิน
ลูกแรกในคดียาเสพติดที่ออสเตรเลีย
ลูกที่สองลูกอะไรล่ะกรณีคนเลี้ยงลิง

ลูกที่สามเรื่องของการที่เคยถูกออกจากราชการ

เรื่องที่สี่นี่แหละวุฒิการศึกษาปลอมระดับปริญญาเอก
ไล่ไม่ถูกเลยแต่ขอเอาเรื่องวุฒิการศึกษาก่อนได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นประเด็นร้อนค่ะ
คือเมื่อวานนี้ร้อยเอกธรรมนัฐก็หอบเอกสารหลักฐานต่างมาโชว์ให้ดู

เว็บไซต์สภาก็เปลี่ยนแปลงประวัติของร้อยเอกธรรมนัฐ
เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาปริญญาเอกเรียบร้อยแล้ว
จบมาจากที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย

แต่คำถามมันก็ยังมีเอาสรุปจบที่ไหน
สหรัฐอังกฤษหรือสาธารณรัฐวานูอาตูหรือฟิลิปปินส์กันแน่

ล่าสุดนี้ไม่ถึงชั่วโมงก็มีการโพสต์มาอีกแล้ว

แต่เอาเป็นว่าค่อยไล่เรียงก่อนละกันค่ะ
ในข้อความตามเอกสารวุฒิการศึกษาของร้อยเอกธรรมนัฐ
คือสถานะไม่ได้เป็นมหาวิทยาลัย
แต่เป็นแค่สถาบันที่ให้บริการประเมินผลทางการศึกษาเท่านั้น

แล้วก็ยังพบด้วยนะคะว่าในหลุยส์อมอร์โซโล
เจ้าของสถาบันคนที่ลงนามในประกาศนียบัตร
ได้ถูกกระทรวงศึกษาธิการสั่งให้ยุติ
ใช่ครับเพราะว่าเขาถือว่าไม่ได้เป็นมหาวิทยาลัย
แล้วก็ไม่ได้เปิดให้มีการเรียนการสอนขั้นอุดมศึกษา
แต่ว่าถ้าฟังร้อยเอกธรรมนัฐพูดเมื่อวานนะ
ที่ออกมาเปิดเผยว่าจบจากที่ไหนอย่างไร
ร้อยเอกธรรมนัฐยันว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ถูกต้อง
ที่ทางสถาบันกระทรวงศึกษาของรัฐแคลิฟอร์เนีย
ให้การรับรองแล้วก็มีเครือข่ายทั่วโลก
ใช่แล้วก็มีการพูดไงเรื่องสถานที่จริงของสถาบัน
บอกว่ามันเป็นมหาวิทยาลัยห้องแถว
แล้วเดี๋ยวจะมีการไลฟ์ให้ได้เห็นสถานที่กันเลยว่ามันเป็นยังไง
บอกว่าเพื่อนอยากให้ผมไปไลฟ์สด
ขึ้นภาพให้ว่าสาขาห้องแถวแล้วก็เป็นภาพห้องแถวสองชั้น
หรือสาขาสถานที่เลี้ยงเด็ก
ผมรู้จักทุกซอกทุกมุมเดี๋ยวผมจะแฉออกมาให้หมดเลย
วีซ่าสหรัฐหรือเปล่า
ที่ไหนเป็นสถานที่เลี้ยงเด็กที่ไหนเป็นตึกแถวผมรู้
เดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะแฉออกมาอะไรอีกนะครับ
เช่นเดียวกับนายสมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรกตโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
แปลข้อความในเอกสารเป็นภาษาไทย
และพบว่าใบรับรองผลการศึกษาได้ระบุข้อความตอนหนึ่งว่า
เป็นบันทึกสำเนาผลการศึกษาอย่างเป็นทางการเทียบเท่าสหรัฐอเมริกา
จากมหาวิทยาลัยนานาชาติคาลามัสสาธารณรัฐวานูอาตู
ซึ่งสาธารณรัฐวานูอาตูเป็นประเทศหมู่เกาะแห่งหนึ่ง
ที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้
โดยคืนนี้จะไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ก
เพื่อเล่าว่าวานูอาตูอยู่ที่ไหน
มีมหาวิทยาลัยกี่แห่ง
แท้จริงนั้นเป็นแค่โรงเรียนอนุบาล
หรือธุรกิจการประเมินเทียบวิทยาฐานะ
ธุรกิจการประเมินเทียบวิทยาฐานะที่คุณสมชัยออกมา
โพสต์ให้รู้ว่าสถาบันแห่งนี้
เป็นแค่สถาบันที่ประเมินผลทางการศึกษาเท่านั้น

บอกว่าปี สองพันสิบหก สื่อประเทศแซมเบีย
ว่าได้ประกาศนียบัตรเป็นดรจากมหาวิทยาลัยปลอม
สถานที่เดียวกับที่นายธรรมนัฐอ้าง
ส่งรัฐมนตรีคือคือไม่แน่เนี่ยรัฐมนตรีคนนี้
อาจจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นของนายธรรมนัฐด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องไปดูนะในเพจเนี่ยโอ้โหกำลังดุเดือดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ทางด้านร้อยเอกธรรมนัฐ
ยืนยันเลยนะบอกว่าผมชี้แจงทุกประเด็นไปหมดแล้ว
และผมจะไม่ขอพูดเรื่องนี้อีก
เพราะผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันเป็นเกมการเมือง
แล้วตอนนี้ค่ะร้อยเอกธรรมนัฐเตรียม
จะฟ้องร้องดำเนินคดีกับคนและองค์กรที่สร้างความเสียหายให้กับตัวผม
บอกว่าเตรียมฟ้องเป็นร้อยคดีเลยนะคุณ
ก็บอกว่าทางมหาวิทยาลัยทางผู้บริหารหรือว่าทางเจ้าของ

แล้วก็บอกว่าคนที่อายุเยอะพูดไปเรื่อย
คนอย่างคุณต้องเจอผม